เรื่องหนึ่งที่ทุกคนยังคงติดใจสงสัยและก็ไม่แน่ใจในการแถลง
คือเรื่องบาดแผลที่ขาของคุณแตงโม
หลายคนยังไม่ปักใจเชื่อว่ามันเกิดจากใบพัดเรือจริง
หลายคนยังบอกอยู่ว่าหนึ่งมันจะไปโดนได้ยังไง
โดนแล้วทำไมแผลมันถึงได้มีแผลเดียว
ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันไม่ใช่เหรอว่าถ้าโดนใบพัดเรือจริงเนี่ย
แผลมันน่าจะเละกว่านี้เพราะมันเหมือนการปั่น
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยเราก็เลยมีการทดสอบเลย
ทำคลิปจำลองแบบเต็มเต็มให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ย
สมมุติว่าถ้ามันเกิดขึ้นจากใบพัดเรือจริงจะเกิดแบบไหน
ตกท่าทางยังไงแล้วก็เป็นไปได้หรือเปล่าค่ะ
แล้วก็โดนให้ตรงแผล
ต้องทำสองช็อตช็อตแผลใหญ่กับช็อตแผลเล็กแล้วมันจะตรง
นี่คือบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวในคดี
คุณแตงโมเมื่อวานนี้นะคะที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานและแพทย์
นิติเวศเขาร่วมกันจำลองหาลักษณะท่าทาง
แบบไหนถึงสอดรับกับบาดแผลที่เกิดขึ้นบนร่างกาย
ซึ่งเขาบอกว่าตำแหน่งของบาดแผลทั้งหมดเนี่ย
ที่มีการขีดเอาไว้บนหุ่นคือบาดแผลจริงที่เกิดขึ้นบนขาคุณแตงโมนะคะ
ตำรวจสรุปออกมาว่าบาดแผลที่เข่าซ้ายเกิดจากฟินเรือ
ส่วนแผลใหญ่บริเวณต้นขาขวาแล้วก็ตามขาทั้งสองข้างก็คือเกิดจากใบพัดเรือ
มีแรงน้ำเป็นปัจจัยในการที่ตัวค่อยไหลไปข้างหลัง

วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
เชิญรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธ

มาช่วยทดสอบวิเคราะห์การเกิดบาดแผล

ซึ่งเราทำหุ่นจำลองตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย
ให้ตรงกับรูปร่างคุณแตงโมทุกอย่าง
คือสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร

รอบเอวยี่สิบห้านิ้วรอบอกสามสิบเอ็ดนิ้ว

ความยาวแผ่นหลัง สิบห้าจุดห้า นิ้ว
ทดสอบแบบเดียวกับที่ตำรวจทำเลย
อันดับแรกสิ่งที่คุณหมอหมูทำก็คือ

ทั้งยี่สิบหกบาดแผลลงบนตัวหุ่นก่อน

หุ่นจำลองเทียบกับใบพัดเรือแบบนี้เนี่ย
มันเป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วใช่หรือไม่
เรื่องของการจำลองโดยที่มีการวาดภาพบนขาก่อน
นะครับแล้วลักษณะคือเพื่อจะเอามาจำลองอะไร

อาจจะเป็นลักษณะของการจำลองที่ตำรวจอาจจะไม่ได้กล่าวถึง
นั่นคือจำลองท่าของการตก
ว่าบาดแผลแบบนี้ที่เห็นอยู่บนร่างกายอย่างนี้
ควรจะตกในลักษณะท่าทางอย่างไร
นั่นคือการเอาตัวหุ่นมาจำลอง

บาดแผล นะฮะมันจะต้องเกิดในตำแหน่งไหน

นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามุมมองว่านี่คือบาดแผลที่มันชัดเจนแล้ว
จากตัวศพว่ามันคือในตำแหน่งนี้
แล้วเชื่อได้ว่าตามที่ตำรวจเชื่อว่าเป็นใบพัดเรือ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการเอาหุ่นมาจำลอง
ดูว่าหุ่นควรต้องอยู่ในท่าไหน
ที่จะทำให้เกิดบาดแผลเข้ากับร่องรอยตรงนี้ได้
แต่เรือที่ใช้ในการทดสอบเป็นคนละรุ่นกับของคุณตังโมนะคะ

หมอหมูบอกว่าในทางนิติวิทยาศาสตร์
การใช้หุ่นจำลองเป็นการทดสอบให้เห็นว่า
ถ้าบาดแผลเกิดขึ้นจากร่องรอยของใบพัดเรือจริง
ร่องรอยบาดแผลมันจะเกิดจากท่าทางแบบไหนได้บ้าง
หมอหมูก็เลยทดสอบโดยการให้หุ่นตกลงมาในท่าหงายหลัง
อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ท่านี้ก็ได้
อันนี้เป็นเพียงการตั้งสมมุติฐานข้อหนึ่งเฉย
เพราะว่าถ้าหากเหตุการณ์จริงเนี่ยตกไปแล้วอาจจะมีการตะเกียกตะกายเข้าฝั่ง
หรือเกิดสถานการณ์คนตกน้ำร่างกายก็มีโอกาสที่จะไปกระทบกับทั้งใบพัดเรือและฟินเรือได้ มันขึ้นอยู่กับตัวนะครับ เนี่ยจะยืนตรงก็ได้ หรือจะนอน ถ้าจะนอนลักษณะที่โดน โดนแล้วตัดแล้วตัวเคลื่อนออก มันก็เป็นไปได้ อ่า หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเราอาจจะมองอีกข้างหนึ่งหมุนข้างหนึ่งนะครับ มันก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ขึ้นอยู่กับท่าทางหมดเลย มันไม่ได้อยู่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าต้อง แล้วมันท่านี้มันได้หรือเปล่า ก็ต้องมาจำลอง
พอมันเข้าได้กับบาดแผลนี้แล้วบาดแผลอื่นอีกล่ะ
แน่นอนบาดแผลฟกช้ำอย่างนี้ มันไม่ใช่บาดแผลจากใบพัดเรือ
มันเกิดจากอะไรได้บ้างจากฟินเรือได้ไหมจากการกระแทกตรงนี้ได้ไหม
มันก็ต้องมาอยู่ที่ตรงนี้แหละครับที่ต้องทดสอบทดลองให้ได้
นี่ค่ะ ทีมข่าวเราวันนี้เลยไปทดสอบจำลองสถานการณ์
ที่ตำรวจทำนั่นแหละดูอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราก็ทำตามสมมุติฐานนะ
ไม่ได้บอกว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในวันที่คุณแตงโมตกเรือนะคะ
เราแค่ลองมาทดสอบดูอีกครั้งด้วยหุ่นที่รูปร่างความสูงน้ำหนักเหมือนคุณแตงโม
ทีนี้นอกจากคุณหมอหมูแล้วเนี่ยคุณเนติชาวยังไปคุยประเด็นการตกเรือกับ
นายธนกฤษบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าคุณแตงโมน่าจะตกจากท้ายเรือใกล้เครื่องยนต์
ซึ่งการตกเรือด้วยความเร็วแปดน็อตเนี่ยเป็นความเร็วที่สามารถจับเกาะท้ายเรือได้
ทฤษฎีการเกาะหรือรั้งก็เลยอาจจะทำให้เป็นสาเหตุทำให้เกิดบาดแผลที่ขา
เพราะว่าถ้าจังหวะเกาะอยู่ท้ายเรือเนี่ยใบพัดมันอาจจะดูดขาดูดร่างเข้าไปแล้วก็เกิดบาดแผลแบบนั้นได้
แต่ถ้าเรือวิ่งเกินสิบห้าน็อตจะไม่มีทางคว้าอะไรทันเด็ดขาด
เพราะช่วงที่เรือวิ่งเร็วจะมีแรงปะทะเกิดขึ้นคนกับเรือจะแยกออกจากกันทันที
ส่วนตัวนายธนกฤษเชื่อว่าบาดแผลคุณแตงโมน่าจะเกิดจากใบพัดเรือจริง
เพราะรอบเรือเนี่ยไม่มีของมีคมอย่างอื่นที่จะทำให้เกิดบาดแผลได้แบบนี้เลย ได้ไหมที่ว่าพอตกจากสวิงแพลตฟอร์มแล้วก็คือตกไปอยู่ข้างๆนี้แหละมันตกมานี้โอกาสโดนใบพัดไม่มีตกฝั่งนี้ไม่มี ตกตรงนี้ก็ไม่มี ตกตรงนี้
โอกาสที่จะเจอก็คือตกตรงนี้แล้วเขาเกาะ นะฮะเพราะมันเป็นพื้นที่เดียวที่สามารถเกาะได้ ด้วยความเร็วแปดน็อตผมว่าเกาะได้ในแรงผู้หญิงในระยะหนึ่ง ก็คือพอพลาดลงไปปุ๊บก็เกาะตรงนี้เลยแล้วก็ถูกเรือลากไปทำให้ เพราะเวลาขณะที่เรือวิ่งอะน้ำมันจะอยู่แค่บริเวณนี้ อยู่ใต้ท้อง
คือตรงนี้จะไม่มีอะไรเลยก็จะเป็นพื้นที่โล่ง
ก็ล่วงตุ้มลงไปตรงนี้ได้เลย อืม อะพอไปตรงนี้ก็เกาะเกาะก็เลยโดน โดนเฉือน
ทีนี้ที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าคุณแตงโมตกหัวเรือหรือเปล่าเนี่ยนะ
ทางคุณธนกฤษบอกกับเรานะครับว่าการตกหัวเรือโอกาสที่แผลจะไปเกิดที่ข้างขาแบบนี้
เหมือนกับถูกใบพัดฟันอย่างนี้ มันเป็นไปได้ยากมาก
ส่วนตัวเขาก็เลยยังเชื่อว่า ตกท้ายเรือตามที่ตำรวจเนี่ยแถลงเมื่อวาน
นี่นะฮะ เราก็ต้องยังรอดูกันต่อไปไหมคะสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าถึงอายการแล้วนะ
ก็ต้องรอชั้นอายการครับนัดฟังคำสั่งคดีในส่วนของอายการในยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม